คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ

รับสิ้นปีเลยฮะเหตุระทึกรับสิ้นปี
เป็นไฟไหม้กองกระดาษที่เตรียมรีไซเคิล

กองกระดาษด้วยคุณผู้ชมติดไฟง่าย ค่ะ
แล้วถามว่าใหญ่ขนาดไหนต้องระดมรถน้ำยี่สิบคันนะ

อาจจะเห็นแค่คันสองคันแต่จริงเนี่ย
ต้องประสานจากหลายหน่วยงานเลยนะ
พื้นที่หมู่แปดอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ในอำเภอไปเลยในอำเภอวิทยรัฐครับ
พร้อมด้วยผอ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรีนายถิตนันครับ
แล้วก็ไปร่วมกันสั่งการเลยนะ
ประสานทั้งทหารทั้งเอกชนทั้งหน่วยงานท้องถิ่น
รถน้ำยี่สิบคันเข้ามาครับระดมฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป
ที่เห็นกองกองอยู่คือกองกระดาษสูงห้าเมตร
ในเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่คุณผู้ชม
คือไฟเนี่ยมันไปไหม้กองกระดาษกลางลานก่อน
ตรงกลางเลยนะ เออนี่ไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม แหมแล้วไหม้เริ่มตรงกลางก่อนด้วย
แล้วมันลามไป ลาม ไปพวกกองที่อยู่ข้างๆรอบๆตรงนั้นน่ะ โอ้โ ห
ทำให้กองกระดาษกลางลานที่มีมากกว่าหมื่นกอง
น้ำหนักสักกองละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมก็ตันกว่า
เสียหายเกือบทั้งหมดครับ ส่วนไอ้พวกกล่องกระดาษที่ยังไม่โดนไหม้
เขาต้องเร่งขนย้ายออกก่อนเลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไฟมันจะยิ่งลุกลามโอ้โ ห
ไหม้โหดมากเออคือไหม้ตั้งแต่ตรงกลางเนี่ย
คือไอ้ข้างนอกยากแล้วจะไปดับข้างในก็ลำบาก
แต่อย่างที่เราเห็นคุณผู้ชมคือพื้นที่ของโรงงานนี้
มันอยู่ห่างจากชุมชนเยอะอยู่ ก็จะไม่กระทบกับชาวบ้าน อ่า
ในระแวกแถวนั้นนะก็ยัง ดีหน่อยส่วนสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้ ค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนใต้กองกระดาษครับ
เพราะว่าอะไรมีพนักงานเนี่ยเห็นเหตุการณ์ช่วงไฟเริ่มมันลุกขึ้นมานะ ค่ะ
ก็น่าจะเกิดจากความร้อนตรงกองกระดาษนี่แหละ
แล้วก็ชาวบ้านยังดีหน่อยไม่เป็นอะไรมากครับ